เรื่องราวของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ภายใต้การนำทัพของหัวเรือคนใหม่ก็คือ
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ

ก็เลยเปลี่ยนเป็นวันจันทร์ในช่วงเช้าแทนครับ

ก็มีการเปิดใจหลังจากที่เดินทางมา

การทำงานของคณะกรรมการกลางเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งแล้วก็การส่งมอบงานให้กับสมาคมชุดใหม่ครับ
ก็บอกว่าพร้อมที่จะรับมือกับทุกปัญหานะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของสโมสรสมาชิก
จากเดิมที่มีอยู่ หก โซน เพิ่มเป็น เก้า โซน
เนื่องจากว่าจำนวนทีมในบางโซนนะครับ
บางภาคอย่างภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยทีมค่อนข้างหนาแน่นนะครับ
ก็ต้องติดตามว่าแนวความคิดนี้จะเป็นอย่างไร
ประสบความสำเร็จหรือไม่ต้องหารือกันในวันจันทร์ครับ
คือที่แข่งไปแล้วก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ผมคิดว่าปัญหาต่างมันยังคาราคาซังอยู่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการโต้แย้งกรรมสิทธิ์

ไม่งั้นก็คงไม่สามารถที่จะแข่งขัน

ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเพิ่มโซนหรือไม่
ผมคิดว่าผมคงจะต้องสอบถามความสมัครใจ
ของสโมสรสมาชิกว่าปีนี้พร้อมที่จะเพิ่มโซนไหม
หรือว่าถ้าปีนี้ไม่พร้อมก็แข่งกันไปก่อน
แล้วไว้เพิ่ม หรือไว้คิดกันใหม่ปีหน้าครับ
อีกหนึ่งเรื่องคือสิทธิประโยชน์นะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ไทยรัฐทีวีนั้นก็มีการสืบค้นข้อมูล
พบว่ามีมูลค่าสูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท พลตำรวจเอกสมยศก็บอกนะครับว่าเป็นสิ่งที่จะต้อง
ไปตรวจสอบเรื่องที่มาที่ไปความถูกต้องเหมาะสมอีกครั้งแต่ยืนยันว่าจะไม่ยกเลิกสัญญาใดโดยไร้เหตุผลอันไหนที่อยู่แล้วนะครับ
ก็คงจะสัญญาไว้เหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง
ส่วนสัญญาไหนที่ไม่เป็นธรรมก็ต้องมีการพิจารณาใหม่
ทั้งนี้ต้องคำนึงในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าไปยกเลิกสัญญาแล้วถูกฟ้องกลับมา

ส่วนนายสกลวรรณพงศ์ครับ ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ยืนยันว่าเตรียมที่จะรับรองพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงและสภากรรมการนะครับ

ในช่วงที่ผ่านมานั้นน่าจะไม่มีปัญหาอะไรและหากยังมีเรื่องของการฟ้องร้องก็พร้อมที่จะต่อสู้ให้ถึงที่